หวยสามสิบล้านบาทหรือว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะฮะ

สารอุทธรภาคเจ็ดยืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องคดี
หวย สามสิบ ล้านบาทที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ภายหลังฟังคำตัดสินนะครับ

บอกจะฟ้องกลับทุกคนที่ทำให้เสียโอกาส

เตรียมปรึกษาทนายหวังจะยื่นดีกาครับ
คุณผู้ชมครับที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ครูปรีชาไคร่ครวนมาพร้อมกับทีมทนายความ
โดยมีนางสาวรัตนาพรสุธาทิพย

และนางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด

ขาดเพียงนางปนัญชยาสุขผลหรือว่าเจ๊เกียวนะฮะ

ส่วนร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือว่าหมวดจรูนนะครับ
พร้อมด้วยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
มาที่ศาลโดยมีแฟนคลับจำนวนหนึ่ง

หมวดจรูนบอกว่าหวังจะได้รับความเป็นธรรม

ที่ท่านอ่านคำพิพากษา แปดสิบสาม หน้า
คดีหวยอลละเวงอลวนสามสิบล้านบาท
งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน
หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก นั่นแหละครับ
ก่อนจะมีคำพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ยกฟ้องในคดีที่ครูปีชายื่นฟ้อง
หมวดจรูนในความผิดฐานยักยอกทรัพย์

สารอุทธรภาคเจ็ดให้เหตุผลของการพิจารณายกฟ้องว่า
มาจากการที่ศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานต่างๆแล้ว
เชื่อได้ว่าครูปีชาไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์
ซึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่ถูกรางวัลที่๑

เมื่อครูปรีชาไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย

จึงไม่มีสิทธิที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี

ดังนั้นศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องครับ
ด้านลุงจรูนกับภรรยาพร้อมด้วยทนายสิทธานะครับ
ได้ลงมาจากห้องพิจารณาคดี

เปิดเผยบอกว่าสารท่านมีคำสั่งพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
ยกฟ้องนะครับหมวดจรูน
โดยสารให้มีให้ความสำคัญกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
พูดถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คุณผู้ชมอย่าไปนึกถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ อย่างเดียว
ไอ้เสียงที่ดักฟังทางโทรศัพท์นี่
เขาก็เรียกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับนะครับ

ทนายสิทธาอธิบายแบบนี้บอกว่า
คำให้การของครูปรีชาที่อ้างว่า
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น

เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มันระบุว่า

ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครูปีชาทำงานนะฮะ
อยู่เวลา สิบแปด สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ
แล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
ในตำบลท่าคล้ออำเภอท่าม่วง
ในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที
แต่ในคำให้การของครูปรีชาระบุว่า

ในวันดังกล่าวครูปีชาได้แวะทำธุระ
และแวะซื้อลอตเตอรี่กับเจ๊บ้าบิน
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก่อนจะไปรับลูก

นาทีก่อนจะถึงโรงเรียนของลูกครูปีชา
คือเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที
พบสัญญาณโทรศัพท์ของครูปรีชาระบุชัดเจนนะครับ
ในเวลานั้นครูปีชายังขับรถจอดติดสัญญาณไฟแดงนะครับ
อยู่บริเวณสี่แยกอู่ทองนะครับ
ใกล้กับตลาดเลสซิตี้
จึงเป็นไปไม่ได้ที่ครูปรีชาจะใช้เวลาสิบนาที
ลงไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดเลสซิตี้นะฮะ
เดินทางไปรับลูกที่โรงเรียนในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ
เชื่อได้ว่าวันดังกล่าวครูปีชาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
จากเจ๊บ้าบินที่ตลาดเลสซิตี้จริง
ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ทำให้สารพิจารณายกฟ้อง
หมวดจรูนตามศาลชั้นต้นในที่สุดครับ
มันก็ต้องเป็น เรื่องของผมบ้างแล้วแต่นี้ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมตามที่ศาลเขาให้มา คืนจากคนที่เขา ปั้นเรื่องปั้นราวโกหกมาโกหกศาลนะเพื่อที่จะลงโทษผมไม่ได้ อะไรครับ ทั้งหมด เล็งใครไว้บ้างครับ เล็งใครไว้บ้าง
ครับส่วนครูปรีชานะครับหลังออกมาจากห้องพิจารณาคดีนะครับ
ให้สัมภาษณ์ว่าเคารพในคำตัดสินของสารอุทธรณ์
แต่ต้องใช้สิทธิตามกฎหมายต่อไป
คือจะเอาประเด็นต่างที่ไม่เห็นด้วยไปปรึกษากับทนายความนะครับ
เพื่อมาดูว่าบกพร่องตรงจุดไหนในการอุทธรณ์ครับ
ครับฝ่ายทนายของครูปีชานะครับบอกว่า
เดี๋ยวจะยื่นดีกาภายใน สามสิบ วันนะครับ

ท่านได้ให้เหตุผลเดียวกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ
ครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหาย
คือข้อกำหนดในการยื่นดีการนะครับ
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษจำคุกสามปี
ซึ่งอันที่จริงแล้วตามกฎหมายห้ามไม่ให้ดีการ
แต่ก็มีข้อยกเว้นที่จะทำให้สามารถฎีกาได้นะครับ